ครับก็เรียน นะครับพี่น้องสื่อสารมวลชน ตลอดจนพี่น้องประชาชน
นะครับ ในวันนี้นะครับ คณะกรรมการ สืบสวนแสวงหาข้อเท็จจริง
ตามที่ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้แต่งตั้งโดยมีผมเป็นประธาน พร้อมคณะนะครับ
เราได้มีการประชุมนะครับ แล้วก็ดำเนินการ เพื่อที่จะให้ได้ข้อเท็จจริงนะครับในรายละเอียด ทุกวัน
นะครับเราดำเนินการมาเพราะฉะนั้นวันนี้เป็น เป็นวันที่ นะครับเราจะแถลง
เพราะว่ามีข้อสงสัยจากพี่น้องประชาชนและก็สื่อสารมวลชน หลายเรื่อง
โดยเฉพาะ ในเรื่องที่เกิด แล้วก็เกี่ยวเกี่ยวกับพยาน

การจนกระทั่งถึงมีการเสนอความเห็นสั่งฟ้อง ไปที่พนักงานอัยการ ในข้อหาขับรถประมาท
กรอบที่สองนะครับก็จะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่อง การที่พนักงานสอบสวนได้มีการสอบเพิ่มเติม นะครับตามคำสั่งของอัยการ
แล้วก็กรอบสุดท้ายก็เกี่ยวกับเรื่อง ความเห็นนะครับ ของ สำนักงานชาติโดยท่าน ผู้ช่วยผบตรนะครับที่มีความเห็นไม่แย้ง กับคำสั่งกับความเห็นของทางท่านอัยการ
ก็เป็นสามประเด็น เพราะฉะนั้นในส่วน นะครับที่เราคณะเราทำ เราตอนนี้เราได้ลงลงลึกในรายละเอียด
แล้วก็ กำลังดำเนินการ นะครับซึ่งบางเรื่องกำลังดำเนินการอยู่
แต่บางเรื่องเราก็สามารถที่พอจะ มาแถลงนะครับมาชี้แจง ให้กับ ทั้งสื่อสารมวลชนและก็พี่น้องประชาชน ได้รับทราบและจะได้เข้าใจ

คดีดังกล่าวเนี่ยซึ่งเกิดมาจนกระทั่ง เจ็ดถึงแปด ปีแล้วเนี่ย
แนวทางดำเนินการของทางพนักงานสอบสวนเป็นอย่างไร
ผมเรียนยืนยันนะครับว่า คณะกรรมการของเรา จะพิจารณาในส่วนเฉพาะของตำรวจเท่านั้น
นะครับในการดำเนินการว่าถูกต้องนะครับเป็นไปตาม ระเบียบการปฏิบัติหรือเปล่านะครับ
แล้วก็มีการดำเนินการอย่างไร เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็อยากจะมา เรียนแถลงความคืบหน้านะครับในส่วน
ที่ผมอยากจะเรียนเรื่องแรกนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ทุกวันนี้แล้วก็ มีความสงสัยกันอย่างมากนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการพบนะครับ
สารที่เกี่ยวกับ

เคนหรือโคเคอินนะครับที่เราพูดกัน ในเลือดนะครับที่ไปตรวจของ ผู้ต้องหาคือนายวิทยา นายบอสนะครับ นายบอสเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะเรียนว่าการตรวจพบนะครับได้มีการตรวจวันที่สาม กันยาเมื่อปีสอง
ผลการตรวจออกมารับทราบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลา
การตรวจเนี่ยนะครับ แพทย์ผู้ตรวจยืนยันว่าสารที่ตรวจพบเกิดจากกระบวนการนะครับสลายตัว ของสาร ที่เกี่ยวกับโคเคอีนกับแอลกอฮอล์ นะครับ
โดยไม่มีการพบโคเคนโดยตรง นะครับอันนี้ภาษาทางการแพทย์ผมอาจจะไม่มีความชำนาญ นะครับ

แพทย์นะครับ ซึ่งมีความรู้แล้วก็มีความชำนาญอาจจะเข้าใจนะครับ สารที่ตรวจพบทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่ตามรายงานนะครับ
อันนี้คือรายงานนะครับขอยืนยันนะครับจากภาคนิติวิทยานะครับ ของมหาวิทยาลัยของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับแล้วก็
ได้มีการสอบถามไปที่ นิติ นิติเวชตำรวจด้วยนะครับ

ทั้งหมดมีอยู่สี่นะครับ สารแรกก็คือ อัลฟาโซเลมนะครับ อันที่สองก็คือเบนซอยเลคโทไนท์ อันที่สามก็คือ
นะครับสายที่สี่ก็คือคาเฟอีน สองตัวแรกนะครับตัวแรกน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ยาที่มีวัตมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ประเภทที่สี่ตาม
พรบวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับหรือหรือทางการแพทย์อาจจะเรียกว่ายานอนหลับ ส่วนตัวที่สี่คาเฟอีนนะครับก็คือ สารที่อยู่ในกาแฟเอาง่ายๆนะครับเป็นที่เข้าใจ จะมีปัญหาก็คือสารตัวที่สองกับตัวที่สาม นะครับสารตัวที่สองกับตัวที่สามนี่คือผลของ การย่อยสลายนะครับที่ทางการแพทย์ก็มาจากโคเคนนะครับหรือโคเคอีนนะครับเป็นการย่อยสลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่โคเคนโดยตรง นะครับสารตัวนี้ นะครับในทางการแพทย์นะครับยืนยันนะครับว่า เป็นสารที่สามารถที่จะ
ผมจะอ่านให้ฟังเลยนะฮะ สารตัวที่สองเนี่ย เป็นสาร เบนเนี่ยตัวเบน

เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
แต่เป็นสารที่เกิดจาก
ขึ้นในร่างกายเมื่อเสพโคเคอีน
จัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่สอง
ตามพรบยาเสพติดให้โทษ

ส่วนสารประเภทที่สามก็คือ
โคเค แอทเทอรีนนะครับ
ไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษ
หรือวัตถุออกฤทธิ์ ต่อจิตประสาท
แต่เป็น เมตาบอไลต์นะครับ
ที่เกิดขึ้นในร่างกายเมื่อเสพโคเคน
ร่วมกับแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นประเด็นคือสารตัวที่สองกับตัวที่สาม

การเกิดเนี่ยแสดงว่า
ถ้าเราพบตัวนี้ก็แสดงว่ามีการเสพโคเคน

แต่ นะครับจากการยืนยันที่ ผู้ต้องหาหรือในบอส
ได้บอกว่าได้มีการไปหาหมอ
พวกเราคงจะทราบนะครับที่ไปรักษาหมอทันตแพทย์
แล้วหมอมีการให้ยานะครับ
เป็นยาแอม็อกซิลิน ห้าร้อยมิลลิกรัม
และคุณหมอยืนยันนะครับในคำ
ทึกคำให้การชัดเจนไม่มียาเสพติด
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะเรียนนะครับให้พี่น้องสื่อสารมวลชน
แล้วก็พี่น้องประชาชนได้ทราบข้อเท็จจริง
นะครับเพราะฉะนั้นไปพูดกันบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง
นะครับอาจจะเกิดการเข้าใจผิด

นะครับ ไม่มีสารยาเสพติด ส่วน สารที่สองกับสารที่สามที่ผมบอกว่าเกิดจากการเสพโคเคนนะครับอาจจะมาจากได้ จากยาปฏิชีวนะอื่นหรือไม่ หรือจะมาจากการเสพโคเคนหรือโคเคนอย่างเดียว นะครับอันนี้ทางคณะแล้วก็ทางคณะกรรมการเราก็จะได้ดำเนินการนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่า
กรณีดังกล่าวเนี่ย นะครับจะเป็น ข้อมูลในการที่จะ มีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับทางนายบอสได้หรือไม่นะครับอันนี้คือประเด็นที่ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติม ในวันนี้นะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจ นะครับคือยาที่หมอหมอให้มาคือหมอฟันก็คือไม่มียาเสพติด นะครับส่วนสารที่ได้จากการทานเข้าไปแล้วแล้วออกมาจะเป็นสารสองตัวที่
ที่ผมบอกไปแล้วเบนโซซอยเลคคอนไนท์หรือก็โคแคเอทรีเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องดำเนินการนะครับพวกผมคณะกรรมการทั้งหมดเราไม่มีความชำนาญในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นต้องขอเวลานะครับที่เราจะต้องไป ไปสอบถามจากผู้รู้นะครับหรือว่า คุณหมอโดยตรงที่มีความรู้ความชำนาญในด้านนี้นะครับเพื่อที่จะมาเป็นข้อมูลในการประมวลนะครับของคณะกรรมการเรา นะครับประเด็นนี้ ไม่ทราบว่า
น่าจะเข้าใจนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงเลย นะครับที่เราดำเนินการอยู่ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งผมจะพูดก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่จะมีใครจะถามอะไรก็ว่าไป กรณีที่เมื่อคืนนะครับที่มีกรณีเหตุนายจารุชาติ นะครับประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต นะครับ บางท่านก็ถามว่ามีผลต่อคดีไหม นะครับในคดีที่ ที่ผมกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยไม่มีผล
แน่นอน นะครับ ส่วนในคดีที่ เกิดอุบัติเหตุจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไง ก็ขอให้เป็นทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จะเป็นคนพิจารณาดำเนินการสืบสวนหาข้อเท็จจริงอันนั้นเป็นหน้าที่มันเป็นคนละส่วนกัน
แต่ที่เป็นประเด็นก็คือว่า พยานที่ชื่อนายจารุชาติที่เสียชีวิตเนี่ย
มาอย่างไรนะครับพยานชื่อนายจารุชาติเนี่ย
นะครับได้มาให้การปากคำกับพนักงานสอบสวน
ในวันที่แปดกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ใช่พยานใหม่นะ
พยานเก่า พยานมาแรกเลยนะครับแต่ไม่ได้มาในวันเกิดเหตุ
นะครับมาพบพนักงานสอบสวนเพราะว่าทราบข่าว
จึงมาให้ข่าวจึงมาให้การนะครับว่าเขาเจออย่างไรนะครับ
ประเด็นในการสอบสวนนี่เราก็ดำเนินการอยู่แล้ว
แต่ที่จะแจ้งให้ทราบก็คือเป็นพยานที่ เอ่อ
มีอยู่ในสำนวนการสอบสวนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นให้เป็นที่เข้าใจนะครับ
ส่วนกรณีการเสียชีวิตก็คงจะเป็นหน้าที่ของทางตำรวจภูธรภาคห้า
จังหวัดเชียงใหม่จะเป็นคนดำเนินการ นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนพยานที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งปากนะครับเอ่อ
อีกหนึ่งปากก็คือ มีการสอบสวนเพิ่มเติมที่เราอ้างว่ามีสองท่าน
ท่านหนึ่งผมยืนยันแล้วว่ามาจาก สำนวนเดิมมี
แต่อีกท่านหนึ่งนะนะครับเรามีการสอบปากคำครั้งแรกเมื่อวันที่
แปดกรกฎาคมสองห้าห้าแปด นะครับแปดกรกฎาคมสองห้าแปด
หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้มีการเสนอคำสั่งขอความเห็น
แล้วก็มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหานะครับในข้อหาขับรถโดยประมาท
นะครับและมีการออกหมายจับไปแล้ว นะครับอันนี้น่าจะชัดเจนนะฮะ
แล้วก็ขอเรียนยืนยันว่า สิ่งที่ทางคณะ ทำงานเราเราทำงานทุกวัน
นะครับเพราะว่าท่านผบตรนะครับท่านต้องการให้เกิดความโปร่งใส
นะครับและก็ต้องการให้สามารถจะอธิบายกับพี่น้องประชาชนได้
นะครับว่า ดำเนินการดำเนินการของ ขั้นตอนของตำรวจเราเป็นยังไง
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่ง ข้อเท็จจริงที่อยากจะเรียนชี้แจงกับพี่น้องประชาชน
นะครับแล้วก็สื่อสารมวลชนให้ได้ทราบ นะครับในส่วนวันนี้เราจะแถลงแค่นี้ก่อน
เพราะว่าเรายังทำงานในด้านอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความเร็ว
นะครับความเร็วอย่าเพิ่งถามนะครับผมกำลังดำเนินการอยู่เอา
เอาส่วนตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องสองเรื่องผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ที่
ที่ทางคณะเราจะต้องตอบนะครับเพื่อที่จะสร้างความกระจ่างให้กับ
พี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับในเบื้องต้นนะครับ
คณะเราทำงานทุกวันนะครับ ก็ไม่ทราบมีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม

ในวันที่ห้าไม่มีเรื่องความเร็วครับ
ในวันที่แปดไม่มีเรื่องความเร็วโทษที

คนละคันครับ นายจรุชาติรถรถยนต์กระบะน่าจะมีอยู่ในวงจรปิด
นะครับ ท่านขับรถรถรถเก๋ง นะครับ

ผมไม่ทราบ ท่านครับหมายถึงว่าเรื่องความเร็วที่นายจารุชาติบอกว่าไม่เกินแปดสิบเนี่ยเป็นการให้การภายหลังจากวันที่ห้า ถูกต้องครับเป็นการมาให้การเพิ่มเติมนะครับ

สามกันยาหลังจากนั้นนะปีห้าแปด
ปีหกสองหกสองฮะ หกสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เดือนปีหกสองผมยังจำวันไม่ได้นะ

แต่จารุชาติเนี่ยเท่ากับมาให้การสองครั้งใช่ไหม

รายละเอียดนะผมไม่ได้จดมาครับจำไม่ได้เพราะมันเยอะมาก การสอบปากคำนายจารุพงศ์นายจารุชาติและพลอากาศโทท่านนี้เนี่ยได้เอาประกอบสำนวนตั้งแต่ต้นไหมครับ ก็ผมเรียน
ตั้งแต่ต้น แต่ไม่มีประเด็นในปัจจุบันที่เป็นปัญหา ก็มีการ
สอบเพิ่มเติมเมื่อปีหกสอง ในชั้นนั้นทำไมไม่สอบในประเด็นเหล่านี้นะครับ อ๋อกรณีสอบเพิ่ม
เติมผมเรียนนะครับว่าพนักงานสอบ

สั่งให้สอบเพิ่มเติม นะครับเราก็ต้องดำเนินการตามนั้น

ทำไมมันถึงต่างสิ้นเชิงกับประเด็นในปัจจุบันที่นำมาสู่การพลิกคดีนะครับ
ดีของนายจารุชาติมันไม่ได้ต่างนะครับ
ถ้าพูดถึงตัวบุคคลใช่ไหม
นายจารุชาติผมคิดว่ายังไม่ได้ต่าง อะไรเท่าไหร่ นะครับ
ผมชี้แจงให้เห็นว่านายจารุชาติมาตั้งแต่แรกนะครับ
ส่วนเพิ่มเติมนั่นในรายละเอียดผมยังบอกไม่ได้นะครับว่าต่างกันขนาดไหน
แต่ถามว่าในครั้งแรกไม่ได้มีบอกเรื่องความเร็ว
แต่ในครั้งที่สองมีบอกเรื่องความเร็ว
ถามว่าทำไมครั้งแรกไม่สอบเรื่องความเร็ว เพราะว่าในเมื่อท่านบอกว่าขับรถตามมาแล้วเห็น หมายถึงว่าได้สองครั้งแรก อ่าในครั้งแรกไม่ เอาไปคุยตอนเรียนเดี๋ยวนะ
อนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า คือในชั้นแรกที่พนักงานสอบสวนสอบสวน แล้วก็ไปตรวจที่
เกิดเหตุเนี่ย พนักงานสอบสวน
ความชัดเจน ในเบื้องต้นนั้นเนี่ยว่าความเร็วเนี่ย

แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ในชั้นสอบสวนนั้นเหมือนกัน นะครับก็มีการสอบ ที่มีการสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจผบตร ที่เกี่ยวกับเรื่อง ลักษณะสภาพรถ
พนักงานสอบสวนเชื่อ เชื่อในผลการรายงานของกองพิสูจน์หลักฐาน
แต่แต่ตอนเดือนกันยาเนี่ยเป็นคำสั่งของพนักงานอัยการให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่ม นายจารุชาติใช่ไหมครับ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
สั่งฟ้องไปแล้วแต่ว่าให้มาสอบพยานมาสอบเพิ่มด้วยความเร็วด้วย เมื่อมัน
แต่มันก็รู้สึกว่าเมื่อเมื่อเมื่อหลักฐานจากพอถซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของ
ขัดกับพยานแวดล้อมที่จำเลยให้การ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
ก่อนที่จะมีการสอบแล้วก็มี
สั่งของทางอัยการจะมาทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในดุลพินิจ
มันต้องประกอบกันหลายอย่าง นะครับ
พนักงานสอบสวนนี้ ที่ที่คนคน
เขาทำอยู่แล้วเขาดำเนินการ เห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาขับรถโดยโดยประมาท
เขาคำนึงถึงความระมัดระวัง
ของการที่ รถจะต้องมีการ
ระยะ ทิศทางของรถ นะครับ
เห็นควรสั่งไม่ฟ้อง เรื่องขับรถเร็วเกินกำหนด
เนื่องจากในวันนั้นนะครับในชั้นแรกนะครับมีพยานซึ่งมาบอกนะครับ
เป็นผู้ตรวจสภาพอย่างที่ท่านผู้บัญชาการบอกว่า
มีความเร็วน่าจะเป็นอย่างนี้ไม่เกิน
แปดสิบ นะครับแต่ในทางหลักฐานร้อย จากสปทนี่ร้อย
โดยเฉพาะถนนสุขุมวิทไม่น่าจะมีเป็นดุลพินิจนะครับ
เห็นไหมฮะใช้ดุลพินิจนะเพราะฉะนั้นดุลพินิจที่พนักงานสอบสวนได้
สั่งไม่ฟ้องเรื่องความเร็ว อันนี้ต้องทราบต้องเข้าใจนะ
แต่สั่งฟ้องข้อหาขับรถยนต์โดยประมาท ชัดนะฮะ ขับรถยนต์โดยประมาทนึกง่ายๆนะครับ เช่นเรา อาจจะขับรถไม่เร็วก็ได้ออกจากซอยแต่เราไม่ได้ไม่ได้ดูซ้ายเราเลี้ยวซ้ายเลย
ชนเขาขับรถยนต์ก็เป็นได้ เปรียบเทียบนะครับอย่าผมผมอยากจะเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า กรณีความเห็นพนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับ สามารถที่จะมีอิสระนะครับในการที่จะชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานต่างๆนะครับในการที่จะเสนอความเห็นไปยังพนักงานอัยการ นะครับซึ่ง ความเห็นตรงนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนยึด ถือการต้องใช้ความระมัดระวังในการ
ความตายอะโทษต่างกันเนี้ย มันก็จะหนักกว่านั่นอยู่แล้ว
ความเร็วเฉยๆนี่ก็มันเป็นอีกข้อหาหนึ่ง ข้อหาหนึ่งก็คือพนักงานสอบสวน
เรื่องความเร็วก็เลยไว้
ด้วยด้วยดุลพินิจของพนักงานสอบสวน

ก็ประมาทได้ ดื่ม สุราก็หมายถึงว่าใน ข้อหานี้มันควบคุ

ความเร็วเอาประมาทเร็วเลย เออพูดด้วยฮะคือมันมีหลายข้อหาไง มีทั้งหมดตอนที่พนักงานสอบสวนแจ้งครั้งแรกเนี่ยมันมีห้า ห้าข้อหา ห้าข้อกล่าวหา
ขับรถเร็วก็ ยู บี สี่ ห้า ด้วย ครับ คณะกรรมการต้อง ตรวจสอบ
ว่าการใช้ดุลพินิจของท่านเฟื่องฟูกรณีนี้เนี่ยทำไมถึงไม่รับฟัง

ต้นคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่กลับมาฟัง
ในการวิชาที่เป็นพยานเมื่อปี

อันนี้ทางคณะกรรมการของเรากำลังดำเนินการนะครับ
ผมเรียนนะครับว่าเรามีกรอบสามกรอบ นะครับ
แต่กรอบแรกเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ เราจะต้องดำเนินการก่อน

มันกลายเป็นเรื่องที่ผมจะต้องมาเรียนชี้แจงนะครับ

มันอยู่ในกรอบแรกที่ผมจะต้องดำเนินการ
เมื่อในอดีตแต่มาความจำพยานจำไม่ได้
ต้องถามท่านนะ เหมือนทางเหมือนกับทางอัยการผมไม่ก้าว
ร่วมนะครับแต่ว่าแนวทางของเราก็ต้องว่ากันไป

เราต้องเชิญอยู่แล้ว ผมต้องเชิญหมดอะอย่างที่ผมบอกไป
เราคงจะต้อง เชิญหมดนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้เรา
กำลังดำเนินการอยู่ จากจากนี้เราจะมองเมื่อ
เรื่องเมื่อเรื่องของสารเสพติดเรื่องของแจ้งข้อหาต่อไปนี้เราจะดำเนินการในประเด็นใดต่อไปนะครับเนี่ย
สิ่งที่ผมจะดำเนินการต่อไปนะครับ
ก็คือการลงลึกในรายละเอียดนะครับ

แล้วโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องเอาเรื่อง ที่พบสาร นะครับที่ไปตรวจพบสาร
เราก็คงจะต้องดำเนินการว่า

ถ้ามีหลักฐาน เราก็ต้องเรียน
นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

หรือแม้กระทั่งถ้ามีหลักฐานจริงๆเพียงพอ
ก็อยู่ในดุลพินิจแล้วก็ต้องดำเนินการ อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม ตรงนี้

ผมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า นะครับ

อีนโดยตรง นะครับ ไม่ได้พบ
แต่ในเมื่อในเรื่อง
ของเรื่องของอ่าท่านอัยการเนี่ยไม่สั่งไม่ฟ้องไปแล้วเนี่ยเรื่องของยาเสพติดนี่สามารถที่จะแจ้งข้อความเพิ่มได้แจ้งข้อหาเพิ่มได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดพบ
อันนี้คณะกรรมการผมแค่หาข้อเท็จจริง

ผมต้องทำของตัวเองแค่นั้นเอง
ผมจะไม่ไปก้าวล่วง

ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการตั้ง

อีกมาอีกคณะหนึ่งซึ่งเป็นคณะใหญ่ นะครับ

นะครับแล้วผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มีความรู้
มีครับชัดเจน สอดคล้องกับตัวคนขับเลยนะฮะคำให้การที่ธรรมชาติเลย
ที่ไปรักษากับคุณหมอเนี่ยหมอฟันเนี่ยนะครับ
หมอท่านก็ให้การยืนยันชัดเจนว่า

ก็เป็นยาไอตัวเอม็อกซิล
ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ
อันนี้ไอ้ เอม็อกซิ

ซึ่งท่านก็มีความเห็นว่า

อาจจะเกิดเขาเรียกอะไรผลผลลวง
ในการโปรโมทเลือดได้
อาจจะมีผลใช้คำว่าผลรวมนะฮะ

อาจมีผลรวมในการตรวจเลือกได้

ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าคุณหมอให้
ผลรวมหมายความว่าแอมเนสตี้อาจจะให้ผล
อาจจะไม่ได้
โอเคนะ
จะมาเป็นศูนย์สารสองตัวนี่ไง
ผมเรียนไปแล้วนะฮะเป็นซอยเล็ก

เนี่ย ซึ่งเราไม่รู้ ผมโดน

เราไม่มีความรู้ตรงนี้ผมต้องใช้

ผมไม่เข้าใจคำถาม
ปริมาณคือยังไง หมายถึงแบบยาที่คุณหมอสั่ง
ห้าร้อยมิลลิกรัมครับ แล้วก็ปริมาณสารที่เราพบในเรื่องบอกได้ไหมคะว่ามันสามารถถึงแก่ชีวิตได้ อัน

ทางผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องเภสัชกรนะครับเกี่ยว
ยานะครับหรือหรือหรือ
หมอเนี่ยน่าจะน่าจะน่าจะให้

มีการสอบ

ว่ายาที่ให้
ไม่มียาเสพติด เมื่อกี้ท่านบอกว่าสารตัวที่สองที่พบใน
ตัวนายบอสคือเป็นซอยเป็นประมาณเนี่ยเป็นวัตถุออกฤทธิ์จิตประสาทสารที่จะเกิดขึ้นเมื่อเสพโคเคนใช่ไหมครับ
ไม่ได้พบสารโคเคนนะ แต่ว่าเราแค่พบว่าสารเนี่ยจะเกิดขึ้น
งั้นเราต้องหาที่มาของสาร

อันนี้ถูกต้องแล้วต้องมายังไงที่
มาขึ้นมาองศาสองสองสองตัว
ตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ย
ที่ผมเรียนไปแล้ว นะครับว่า

นะครับหรือว่ามาจากการ
โคเคนกับแอลกอฮอล์ นึกออกไหมฮะ
ครับ ตอนนั้นในในดุลพินิจของทางพนักงานสอบสวนชุดแรกคุณมองยังไง เพราะว่าผลการตรวจจากแพทย์สองโรงพยาบาลออกมา
ว่ามันน่าจะมีสารโคเคน คืออย่างนี้
ตามตามกฎหมายเนี่ยไอ้

ใน สาร คือประกาศของ กระทรวง

ติ นึกออกไหมมันเป็นเหมือนกับ

ออกมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย

สิ่งนั้นนะ ไม่ได้เป็นผลโดยตรงไม่ได้อยู่

ยาเสพติดนะครับผมว่าไม่น่ามี
ผมเข้าใจผมขอเคลียร์
เมื่อกี้หน่อยว่าปรากฏว่าถ้าเกิด
เจอแล้วว่าเป็นสารเสพติดเนี่ยเราจะแจ้งข้อหาเพิ่ม

อะไรนะครับ ว่าว่าถ้าเกิดว่าเจอ
สารดังกล่าวเนี่ยเป็นยาเสพติดเนี่ย ทาง ถ้าถ้ามี

นะครับเป็นยาเสพติดนะครับซึ่ง

ไม่มีแต่ถ้ามีแล้ว
ยืนยันก็จำเป็นต้องแจ้งครับ
แจ้งข้อหาใช่ไหมครับ แจ้งข้อหานายนายบอสเพิ่มใช่ เพิ่มใช่ไหมครับ อันนี้

ใช่ผมแค่ชอบอย่างนี้

ถ้าเขาพบ เขาพบว่าเป็น
สารเสพติดจริงๆเนี่ยผมก็มั่นใจ
อืม

สรุปแล้วสิบห้าวันนี้จะพอ
ก็พยายามเร่ง
ครับเนี่ยทำทุกวัน วันนี้ได้
เชิญใครมาให้ ให้ตอบข้อซัก
ถามเพิ่มเติมนะคะคุณแพทย์เนี่ยค่ะแพทย์
อ๋อวันนี้ยังไม่มีครับ
เอาเอาเอาประเด็นตรงนี้ให้เคลียร์
ก่อนนะครับผมก็ทำตรงนี้อยู่

ประกวดมาชี้แจงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างที่มีการพิจารณากันที่วันนี้ วันนี้ที่

กระบวนการในการ สอบสวน นะครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่อง ผลการตรวจนะครับซึ่ง

ทำให้การสอบสวนการสร้างความขัดแย้งให้มัน

ท่านนะครับอันนี้

เราจะมาดูในเรื่อง
ข้อที่จริงนะครับว่าส่วนไหนที่
สามารถที่จะ ดำเนินการต่อได้นะครับหรือส่วนไหนที่
มันเป็นรายละเอียด อันนี้จะเป็นส่วนนี้นะครับ
ส่วนข้อบกพร่องปปชพิจารณาไป
ตั้งแต่ปี
สองนะ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหน

เขาเรื่องความเร็วของรถเพื่อที่จะหา
ข้อยุติว่าอันไหนคือน่าจะเป็น
อันนี้เรากำลังดำเนินการอยู่ครับแต่ว่า
ก็ยังไม่รู้เพราะว่าผมว่าเรื่องความเร็วเป็น
เรื่องที่ หลายท่านก็เป็นห่วง
เพราะว่า การการคำนวณเนี่ย
นะครับแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญ

มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเรื่องนี้ เราจะ
ครับ เราจะเจออีกครั้ง
ถ้าจะให้นั่นก็
ประมาณหนึ่งทุ่ม วันจันทร์ได้ไหมครับ
คุณขอเวลาผมหน่อยเนี่ย

มีตลอดนะแต่ว่าจะไป
การทุกขั้นตอนนะครับคือเราจะเจอกัน
จะแถลงหรือจะชี้แจงเนี่ยนะครับมันจะต้องได้ได้ได้ประเด็นจริงๆ
ครับก็ที่เดิมเวลาเดิม ท่านครับยังโอเค

เพราะว่ามีบอกว่ามีการให้การ

พอสารเสร็จโอเคแต่ไม่ ดำเนินคดี

ก็นี่จะ

นะครับ หมายความว่าสารที่พบ

ว่ามาจากยาปฏิชีวนะใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช่
ครับผมยังไม่เชื่อเลย ที่ได้รับเข้าไป ยังไม่ได้เชื่อ
นะครับ ผมไม่ได้เชื่อนะ

เรามีการแจ้งข้อหาเรื่องยาเสพติด
ชุดที่ชุดที่เราดำเนินการที่แล้วไม่ได้
แจ้งครับ เขาเป็นคณะทำงานนะ
คณะพนักงานสอบสวนนะครับ

เจอสารโคเคนในร่าง

หมอฟันเนี่ยมามาให้ปากคำ สอบเรียบร้อยแล้วครับยืนยัน

ของโคเคนถูกต้องไหมคะ ใช้คำว่ายาเสพติด
เอ่อท่านท่านให้การว่า

เออไม่มีครับท่านให้การ
ครับ แล้วใน
เวลานั้นนะคะเราตรวจเจอสารตัวเนี้ยที่แน่นอน

น่าจะต้องมาจากโปรตีนเนี่ยค่ะ

ไม่หาที่มาของสารตัวนี้ตั้งแต่
ตอนที่สอบสวนตอนนั้นนะคะได้ได้
คือพนักงานสอบสวนก็ได้มี
การไปสอบคุณหมอที่ตรวจ
นะครับ ท่านได้ให้ความเห็นไว้สองอย่าง
มาจากปฏิชีวนะ
มาจากการ การ เสพสารโคเคนจริงๆนะครับแต่คุณพี่
นะครับที่ที่ที่ทางพนักงานสอบสวนได้

ราบนะครับว่าดุลพินิจที่ไม่ได้
การแจ้งข้อหาเพราะว่า ไม่มีหลักฐาน

ใน พระราชบัญญัติในความผิดที่

ในขณะเดียวกันเนี่ยทางตำรวจก็ไม่ได้สืบค้นต้นตอของสาร
เบอร์นี้ด้วยใช่ไหมคะว่ามันมาจากไหนนอกจาก

ชุดแรกก็มีความเห็น
เป็นพนักงานสอบสวน เขาสอบมีสอบหมอ
คุณหมอแล้วแล้วก็แล้วก็เอา
หมายอะไรต่างๆเข้ามาดูก็เป็นเป็นดุลพินิจ
ผมใช้คำว่าดุลพินิจนะครับ ซึ่งจริง

นะครับพนักงานสอบสวนได้เสนอสำนวน
ก็มีทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสำนวน
สอบให้หมด นะครับ

การอย่างเนี้ยถ้าเกิดท่านสงสัย

แต่ในแต่ในเคส
ไม่มี

จากข้อมูลนะก็ต่อเนื่อง

แปดปีที่หนึ่ง คือช่องที่
ถามจากพนักงานตอนเนี้ย
ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังตรวจ
สอบข้อเท็จจริงว่าพนักงานสอบ

สั่งเนี่ย สอบกี่ครั้ง
งัดกี่ปากเนี่ยเรากำลังงัด

พวกท่านจะมาถึงก็น่าจะ

ถ้ามีคนฝากถามมาอีกครั้งอยากได้ความ
ผมผมผมทำเฉพาะคดีนี้
ข้อเท็จจริงคดีนี้ผมไม่ได้ระบุว่าในบอสจะต้องมีหมายจับอื่นหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้ดู แต่ใน
ปีนี้เนี่ยไม่มี
ไม่ได้ดูแล้วไม่มีความเห็นยังไง ว่า

ถอนแล้วนี่ฮะ ทั้งสองส่วนเลยทั้งเมืองนอก

สั่ง ที่ไม่ฟ้องเด็ดขาดอยู่แล้วเนี่ยพนักงาน
พนักงานอัยการเนี่ยจะแจ้งไปที่พนักงานสอบสวน
ท้องที่ และพนักงานสอบสวนท้องที่

ฟ้องแล้วเนี่ยให้แจ้งไปที่ พนักงานสอบสวนแล้วก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องแจ้งไปที่ผู้
ถามถามนอกประเด็นอย่างกรณีกรรมาธิการเขาอาจจะเรียกพยาน
ปากอย่างเช่นของแต่ละท่านเขาก็เชิญมาแต่ว่าเปลี่ยน
อย่างเราต้องถึงขนาดเชิญคนละสามคนมาให้
ผมใช่ไหมฮะ ผมเรียนนะครับว่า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

กี่ยวกับพรบจราจร
ในมุมมองผมก็ต้องน่าจะ

กระทรวงสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ย